ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรประการ
ไม่รู้ว่าจะเรียกว่านักเรียนหรือนักเลงค่ะ

ขาสั้นกับขายาวกลายเป็นคลิปนี้ให้ดูเที่ยงนี้ค่ะ
นี่แหละค่ะไม่ว่าจะขาสั้นหรือขายาว
แต่ทั้งสองฝ่ายเป็นเยาวชนค่ะ

ถือทั้งมีดทั้งไม้ทั้งปืน
ไล่ตีกันกลางซอยอุดมเดชตำบลบางเมือง

คือชาวบ้านบอกว่าอยากเอาคลิปมาโพสต์ลงในโซเชียล

เพราะตรงนี้มันเป็นแหล่งชุมชน
แล้วตอนตีกันทุ่มหนึ่งคุณ
โอ้ ชาวบ้านยังพลุกพล่านอยู่เลยอะค่ะ
นี่นะคะเป็นเหตุการณ์นักเรียนสองกลุ่ม
ค่ะยกพวกตะลุมบอลกันหน้าร้านค้า
ฝ่ายนักเรียนอาชีวะมาด้วยกางเกงขายาว
หมวกกันน็อกมากันสักประมาณหกคน
พร้อมอาวุธมีดและอาวุธคล้ายกับปืนยาวค่ะ
ไล่ท้าตีกับนักเรียนอีกกลุ่มขาสั้น

มีอาวุธคือมีดไม้เป็นหลัก
ทั้งสองกลุ่มเนี่ยยกพวกตะลุมบอลกันนะคะ
จนกระทั่งมอเตอร์ไซค์ของฝ่ายช่างกลล้มลง
ก่อนที่ฝ่ายขาสั้นนักเรียนขาสั้นนะ

ทำให้ฝ่ายช่างกลต้องใช้มีดแล้วก็อาวุธคล้ายปืนยาว
ออกมาข่มขู่เพื่อจะชิงมอเตอร์ไซค์กลับคืนไป
จากนั้นมีการตะโกนท้าทายมาดิมาดิมาดินะฮะ
แล้วก็คว่างปลาสิ่งของใส่ซึ่งกันและกัน
จนเกือบจะไปโดนพลเมืองดีที่ยืนถ่ายคลิปอยู่หน้าร้านค้า
หลังจากนั้นนะคะต่างฝ่ายต่างก็หลบหนีไป
ชาวบ้านก็เลยเอาล่ะอย่ากระนั้นเลย
ก็เลยนำคลิปนี้มาแชร์เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ตรงจุดนี้ซอยตรงนี้ชาวบ้านเขาสัญจรไปมาพลุกพลาดนะคะ

ตีหนึ่งตีสองโอเคชาวบ้านเขาหลับแล้ว
อาจจะน้อยคนที่จะโดนลูกหลงแต่ช่วงหนึ่งทุ่มเนี่ย
ชาวบ้านก็ยังใช้เส้นทางนี้สัญจรเลยค่ะ
ดีไม่ดีอาจจะโดนชาวบ้านที่เขาไม่รู้อิโนอิเน่ด้วยนะ
ครับอืม นะคะ ทีนี้ คุณผู้ชมค่ะสำหรับความคืบหน้าเนี่ย
ช่วงสายวันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุ
ไปพบว่าตรงนี้เป็นถนนกลางชุมชน
มีชาวบ้านสัญจรไปมาคับข้าง
เราไปคุยกับเจ้าของคลิปคุณพี่มนต์พันธ์
เล่าบอกว่าหนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้
ขณะที่ตนเองพ่อแม่กำลังนั่งทานข้าวนึ่งกัน
นั่งขายข้าวนึ่งกันอยู่บริเวณหน้าบ้าน
ก็ได้ยินเสียงเออะโวยวายก็เลยหันไปดู
พบกลุ่มนักเรียนไม่ทราบสถาบัน
ในนั้นนะคะมีนักเรียนระดับชั้นมัธยมอยู่ด้วยคุณ
สองฝ่ายขี่มอเตอร์ไซค์ไล่กวดกันมาจากปากทางซอยอุดมเดช
ก่อนที่จะหยุดแล้วก็ถือมีดปืนปากกาลงไปตะลุมบอล

จนกระทั่งคนที่อยู่บริเวณนั้นพากันแตกตื่น
ที่สุดแล้วทั้งสองฝ่ายก็หลบหนีไปนะคะ
หลบหนีไปแยกย้ายไปค่ะ
จากนั้นแม่ของเธอก็รีบโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจ
พอตำรวจมาถึงแก๊งวัยรุ่นกลุ่มนี้เขาแยกย้ายไปหมดแล้ว
เบื้องต้นนะคะไม่พบเห็นว่ามีคนบาดเจ็บ
หลังเกิดเหตุตนเองก็รู้สึกหวัดภาวะแล้วก็กลัว
เนื่องจากในซอยมักจะเกิดเหตุ
นักเรียนยกพวกตีกันบ่อยครั้งนะคะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากที่สุดสิ่งที่ต้องการที่สุดคือ
ต้องการให้ตำรวจในท้องที่ช่วยกวดขันนักเรียนเหล่านี้หน่อย
เพราะการใช้อาวุธในที่สาธารณะเป็นอันตรายต่อ
พลเมืองดีที่เขาไม่รู้เรื่องเป็นอย่างมากอะค่ะ
ก็สองฝ่ายวิ่งวิ่งทางนี้วิ่งวิ่งมาทางนี้ก็วิ่งมา
เขาฟันกันตรงนี้ลากมีดยาวขนาดเนี้ย
ฟันกันวิ่งกันแล้วก็เอาไม้เอาโต๊ะเครื่อง
แล้วรถถีบรถล้มตรงนี้แล้วก็ฟัน
เอามีดฟันฟันฟันแล้วก็ไปล้มตรงนู้นอีกคันนึง
แล้วก็ฟัน แล้วก็แย่งกันเนี่ยฟันกัน ไม่รู้อีโนงตรงไหน
ขาสั้นกับขายาวนี่เขามาเจอกันยังไงครับ?

ใช่ใช่มาไล่ฟันกันตรงนี้